สภาผู้แทนรัศดรชุดปัจจุบันมีคู่พ่อลูกนักการเมืองอยู่หลายคู่นะครับ
หรือว่ามีนักการเมืองที่มาทำการเมืองต่อจากพ่อนี่ก็หลายคนด้วยกันนะครับ
วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักแล้วก็ไปฟังมุมมองกันนะครับ

ว่าการกระทรวงคมนาคมหรือรัฐมนตรีแบงค์
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในคอรมอประยุทธ์เลยก็ว่าได้
เป็นทายาทของนายวิรัติรัตนเศษ
บอกว่าจิตวิญญาณของนักการเมือง
ได้รับการถ่ายทอดและปลูกฝังมาจากผู้เป็นพ่อตั้งแต่เด็ก
และพอโตขึ้นมาจึงเลือกที่จะเดินบนถนนซ้ายเดียวกันกับผู้เป็นพ่อ
นั่นก็คืออาชีพนักการเมือง
ท่านก็คือเรียกว่าก็คือเป็นต้นแบบที่ทำให้ผมมาถึงณจุดนี้
เป็นต้นแบบที่ทำให้ผมก้าวสู่สนามการเมืองครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพัน
ผมเป็นเด็กท่านก็เอาผมลงไปในพื้นที่ด้วย
ก็ได้มีโอกาสซึมซับมาเรื่อย
ก็ เห็น ท่านที่ ดูแลพี่น้องประชาชน
ผมก็รู้สึกมันก็มีความสุขตามเวลาเราได้ทำอะไรสิ่งดีๆ
แล้วคนรับมีความสุขอย่างนี้ครับเราก็รู้สึกดีไปด้วย
ซึมซับมาเรียกว่ามันชินกับทางนี้แล้ว
แล้วก็เราก็มีคุณพ่อคุณแม่เป็นตัวอย่างอย่างนี้
เราก็ถือว่าเรามี แพทเทิร์นให้ปฏิบัติตาม
มีความรู้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านแนะนำ
ผมก็ถือว่าถ้าผมเลือกมาทางนี้มันก็ไม่ได้เสียเปรียบใคร
และเมื่อถามถึงความรักความห่วงใยที่มีให้กับผู้เป็นพ่อ
ก็แสดงออกอยู่ตลอดเวลา
ไม่ต้องรอให้ถึงโอกาสหรือวันสำคัญ
เพราะทุกๆวันนั่นก็คือวันสำคัญของครอบครัวอยู่แล้ว
ก็อยากให้ ท่าน

เพราะคือก็ด้วยตามอายุตามวัยที่ ท่านมากขึ้น
ก็ไหนเพราะว่าท่านก็อาจจะสูบบุหรี่
ก็อยากจะให้ลดน้อยลงอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็อยากให้ดูแลสุขภาพมากขึ้นครับ
จะได้อยู่กับลูกๆหลานไปนานๆครับผม

ที่พอเอ่ยทั้งชื่อและนามสกุลของผู้เป็นพ่อ
ก็จะต้องร้องอ๋อกันเลยทีเดียว
เพราะเป็นทายาทของนักการเมืองสายอีสานของพักเพื่อไทย

สสพักเพื่อไทยจังหวัดอุบลราชธานี

ลูกชายของเกียงกันตินันรองหัวหน้าพักเพื่อไทยนั่นเอง
พอถามความเหมือนของคู่พ่อลูก
และที่มากว่าจะมาเป็นนักการเมืองของพี่บอมวรสิทธิ์

เส้นทางสายการเมืองเส้นนี้
กว่าจะได้มามันไม่ได้มาง่าย
เพราะตั้งแต่ก้าวแรกที่คิดจะลงเล่นการเมืองในสนามท้องถิ่น
ก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้เป็นพ่อเลย
แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทำให้ผู้เป็นพ่อเห็น
จึงเกิดการยอมรับจากพ่อจวบจนถึงทุกวันนี้
เขามีเผอิญมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ผมก็ไปขอคุณพ่อลงเป็นสจ.

เพราะว่าพ่อบอกว่าทำงานทางการเมืองมันเหนื่อย

วิธีลงไปหาชาวบ้านบ้าง

ก็คุณพ่อสอนมาหลายอย่าง
แม้จะเป็นคู่พ่อลูกที่ตัวไม่ค่อยติดกัน
แต่เรื่องความรักความผูกพันก็ไม่ได้น้อยหน้าคู่พ่อลูกนักการเมืองคู่อื่นๆเขานะคะ
เพราะถึงแม้จะไม่ได้พูดออกไปมากมาย
แต่ความรักที่มีให้กับพ่อเกลียง
ก็มีให้หมดใจไม่เสื่อมคลาย
พี่บอมยังฝากบอกรักพ่อผ่านไทยรัฐทีวีอีกด้วยค่ะ
ก็จะบอกท่านได้คำเดียวแหละครับว่ารักท่าน

เพราะว่าท่านสู้กับพี่น้องประชาชนไม่หยุด

แล้ววันนี้ท่านก็ยังเป็นคณะกรรมาธิการงบประมาณด้วย
คือท่านจะไม่ได้พักผ่อนเลย

เราก็เป็นห่วงคุณพ่อครับ
ได้เห็นมุมมองความรักที่อบอุ่นอบอุ่นของนักการเมือง
ที่เราอาจไม่ค่อยได้เห็นได้ฟังกันบ่อย
ถ่ายทอดให้กับพ่อลูกกันไปแล้ว
ก็อย่าลืมรักและเอาใจใส่คุณพ่อกันให้มากนะจ๊ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน